โอ้ยคุณไปบอกเขาเป็นแคดดี้จริงๆเขาไม่ได้เป็นแคดดี้ผมรู้ ส่วนส่วนตัวพี่กังวล ไม่ได้กังวลเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม
ร่วมงานทุกวันนะร่วมจัดงานกับเขา
ของในในงานแจกชำรวยผมเป็นคนรับผิดชอบทั้งนั้น
คือเขาโกหกแต่ต้นแล้วเลย

เพราะว่าการทิ้งช่วงในความคืบหน้าแต่ละครั้ง
ค่อนข้างกินเวลาพอสมควรนะคะ
แล้วก็ข่าวล่าสุดที่ออกมาที่บอกว่า
ศาลประทับรับฟ้องเนี่ยเป็นการฟ้องเองนะคะ
ไม่ใช่เป็นการสั่งฟ้องโดยอายการนะคะคุณผู้ชม

มานั่งคุยกันอีกทีดีกว่านะคะ

ก็จะมีพี่สาวของเสียชูวง
เป็นคนที่มานั่งแล้วก็เล่าพูดให้ฟังว่า
เจอกับอุปสรรคอย่างไรในการทำคดีบ้าง
ในการตามคดีบ้างนะคะ
แล้วก็ยังมั่นใจว่าน้องของตัวเอง
ถูกกระทำถูกฆ่าแน่นอน

ก็จะมองได้ว่าน้ำหนักมันค่อนข้างจะมีความชัดเจน
มันน่าสงสัยอย่างมาก
ว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาจากครอบครัวของผู้ตายเนี่ย

อันนี้คือความสงสัยที่เกิดจากข่าวนะคะ

พร้อมกับอดีตโบรกเกอร์สาว
ที่ปากช่องที่นครราชศรีมา
ที่ทำให้เห็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น
การให้สัมภาษณ์ของคนในครอบครัวของคุณอุรชาเองนะคะ

ที่ทำให้เห็นว่าอ้าวตกลงแล้วไม่ใช่ว่าห่างเหินกันนี่
หรือแม้กระทั่งแม้แต่ภรรยาของคุณบัญญินเอง

เอาตามที่คนตามข่าวจะรู้สึกว่า

แต่ถ้าในความคืบหน้าอย่างเป็นทางการ

คือไม่ได้คืบในมุมของครอบครัวเขา
จนกระทั่งตัดสินใจฟ้องเองทั้งหมดหกคดีค่ะ

และคดีที่สำคัญที่สุดคือคดีฆาตกรรม
คือสิ่งที่วันนี้เราจะคุยกัน

ถ้าน้ำหนักของเรื่องหุ้นมันมีมาก

ทำให้เกิดการฆาตกรรมเรื่องนี้หรือเปล่าด้วยนะคะ

คราวที่แล้วปะกันไปแล้วทีนึง

แต่วันนี้ที่ฉันต้องถามอาจารย์ท่านนี้

เพราะอันนี้งานโดยตรงช้าไหมคะ?
อันนี้เป็นคำถามขออนุญาตสงสัย

ท่านแรกแน่นอนค่ะคุณวันเพ็ญธนธรรมสิรินะคะ

ค่ะ วันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าดิฉันจะ

เพราะทางคุณวันเพ็ญเนี่ยเตรียมข้อมูลมาเยอะ

ที่ครอบครัวดำเนินการเองเนี่ย

มันทุกวันที่เขาต้องทำเอง อันนี้เขาจะได้

มุมของครูกฎหมายมากกว่าความเป็นอายการ
เพราะว่าผมไม่ได้ทำสำนวนนี้

ถ้าสมมุติจอมขวัญถามอาจารย์ปรเมฆเนี่ยนะคะ

อ่าตอบหมดแต่อาจารย์ตอบในหมวกครูกฎหมาย

ไม่ได้พูดแทนคนทำงานคดีนี้

ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่เราพูดในเชิงวิชาการเชิงระบบ

สงสัยตรงไหนตอบมีความรู้สึกยังไงก็รับไป

เวลาที่ผู้เสียหายฟ้องเองเนี่ย
มันเป็นการสะท้อนความเชื่องช้าของกระบวนการไหมอาจารย์คะ

ผมคิดว่าระบบกฎหมายบ้านเรา

ประเทศเขาไม่ยอมให้ผู้เสียหายฟ้องคดีเอง

และถ้าผู้เสียหายจะไปฟ้องต้องถามอายการก่อน

แต่บางระบบก็เปิดให้สิทธิ์ทั้งผู้เสียหายในกฎหมายเรา
ผู้ฟ้องคดีคือ๑พนักงานในการ
ผู้เสียหายตามมาตรายี่สิบแปด นั่นหลักการก่อน

เป็นสิทธิของผู้เสียหายที่จะฟ้องเอง
ก็เพราะอายการช้าไหมล่ะเขาถึงต้องฟ้องเองค่ะ
การช้าเนี่ยมันช้าเพราะอะไร

อย่างบางเรื่องเนี่ยสอบสวนเพิ่มเติมกันเป็นปีก็มี
บางเรื่องเดี๋ยวท่านอาจจะเข้าใจว่า

คนชอบพูดว่าสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยประวิง
มันมีเพียงบางกรณีที่
ผู้ต้องหาฉวยโอกาสอันนี้เราไม่ว่ากัน

การสอบสวนไม่ครบถ้วนมาตั้งแต่ต้น
ก็มีจนอายการต้องสั่งสอบสวนเพิ่มเติม

ถึงแม้ว่าจะเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายฟ้องเองได้นะคะอาจารย์ในบ้านเราเนี่ยนะคะ
แล้วก็ฟังได้ว่ามันอาจจะไม่ครบถ้วนถึงสั่งสอบเพิ่มเติม

แต่ก็ช้าใช่ไหมล่ะเขาถึงต้องฟ้องเองอาจารย์
คนที่ไม่ได้ทำกฎหมายมานี่มันเหนื่อยนะฟ้องเองเนี่ย

บางเรื่องแจ้งความแล้วฟ้องเลยก็มี
บางเรื่องฟ้องเพราะมันช้าก็มี

สมมุติถ้าอายการสั่งไม่ฟ้อง

ไม่ตัดสิทธิ์ผู้เสียหายที่จะฟ้องคดีเองประเด็นที่หนึ่ง

การที่ผู้เสียหายฟ้องกันเองนี่คือระบบการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรม

มันตรวจสอบไปถึงพนักงานสอบสวนสอบไปถึงทั้งระบบ

เลยประการที่หนึ่งในระบบของมันถ้าอายการสั่งไม่ฟ้องในกรุงเทพ
ต้องส่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ถ้าตรวจสอบแล้วแย้งไม่เห็นด้วยกับอายการผู้พิจารณาตั้งแต่เบื้องต้น
ก็ต้องส่งไปให้อายการสูงสุด
ซึ่งก็จะมาผ่านสำนักงานชี้ขาดที่ผมทำงานอยู่
แล้วก็ท่านอายการสุดจะเป็นคนชี้ขาดคนสุดท้าย
อายการสุดชี้ขาดแล้วไม่พอใจยังฟ้องได้เหมือนเดิมอันที่หนึ่ง

อาจารย์แต่ถ้าเอาที่อาจารย์ถามในฐานะ
อาจารย์กฎหมายไม่เอาหมวกอายการ
อาจารย์เอาจริงคดีนี้เนี่ยนะคะเกิดเหตุในกลางเดือน
กลางเดือนกลางปี๕๘
กลางปีห้าแปดแล้วมันเป็นข่าวใหญ่แล้วมันใหญ่นาน
แล้วใหญ่ทุกช่วงที่เกิดความคืบหน้า
เอาจริงความชัดเจนของพยานหลักฐานเอาเฉพาะออกมาในข่าวนะ
อาจารย์ว่ามันช้าไปหน่อยไหม?
ก็อาจจะช้าทีนี้มันต้องตั้งต้นอย่างนี้
ช้าหรือเร็วต้องเริ่มสตาร์ทคดีเกิดที่เท่าไหร่นะ

ตำรวจสอบสวนแล้วส่งอายการเมื่อไหร่
โหต้องกลับไปไล่ด้วยเหรอ เออไม่ไม่

คือที่ ที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ยสามปีเนี่ยสามปีเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบ
อย่าไปนับให้ผมทั้งหมดสามปีสิครับ

พนักงานสอบสวนเอาไปเท่าไหร่ งั้นขออนุญาตแทรกอาจารย์ปรเมศอย่างนี้เลยค่ะ คุณวันเพ็ญค่ะ
คือที่ฟ้องเองเนี่ยคือช้าหรือไม่ไว้ใจใครหรือยังไงคะ

เออตอบไปเถอะครับฟังได้
ดิฉันไม่ได้ถามชงดิฉันให้เลือก

อย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่าไปนับสองปีครึ่งนับจากวันเสียชีวิตถูกไหมคะ
จากวันเสียชีวิตแล้วมาจนถึงวันนี้สามปีแล้วใช่ไหม
ไปบอกว่าอายการช้าทั้งสามปี
แต่เรากำลังจะบอกว่าน้องชายเนี่ยเสียชีวิต ยี่สิบหก มิถุนาห้าแปด
คือกลางปี ห้าแปด นะคะ ครับผม
ตุลากองปราบรวบรวมสำนวนส่งคดีหุ้น

นวณให้หกตุลาห้าแปด

คดีหุ้น ห้าเดือนห้า ห้าเดือน

หลังจากอายการรับสำนวนไปสอบเพิ่มเติมพิจารณากันไปมาเนี่ยนะคะครับครับครับ
ยี่สิบแปด สิงหาห้าแปด

โทษโทษโทษเอ่อหกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์

คือรับสำนวนจากกองปราบไปวันที่หกตุลา

ห้าแปด แต่อัยการสั่งไม่ฟ้องปีห้าเก้า

เดี๋ยวฟังต่อนิดนึงไหม แล้ว อ่าเชิญค่ะ

แล้วส่งมาที่สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย อืม

ช่วงระยะเวลาที่ท่านพบตรแย้งท่านก็ต้องมีระยะเวลา

ทั้งหมดไม่สามารถนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ

แล้วรวบว่าเป็นความช้าในขั้นอายการเท่านั้น มันมีหลายขั้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงคือเขาก็เห็นว่า
ช้าไงอาจารย์ใช่ไหมอันนี้คือประเด็นที่พยายามจะ
นะเราเป็นผู้เสียหายเรารอคอยความยุติธรรม
ปีครึ่งเนี่ยมันทรมานนะคะใน ครอบครัว สอง ปีครึ่ง สองปีครึ่งเนี่ยถือว่าอืมผู้เสียหาย สองเดือนก็ช้าแล้วครับเชื่อผมสิค่ะ อา
คดีเนี่ยมันมีความคืบหน้าตลอด
มีหมายสารขอหมายสารจับ

ซึ่งมันมีความชัดเจนในเรื่องเอกสารเรื่องข่าวสารอะไรต่างเนี่ย
เอาล่ะเราไม่พูดถึงว่าอายการสั่งไม่ฟ้อง
ในเรื่องประเด็นอะไรที่เรา ทำให้เราไม่ไว้วางใจ ครับครับโอเค โอเค
อันนี้คดีหุ้นทีนี้คดีที่ฟ้องด้วยคืออาญาก็ฟ้องสามคดีโดยเฉพาะฆาตกรรมเนี่ยก็ฟ้องเองด้วย
ก็ที่เป็นข่าวก็คือคืบหน้าเรื่องนี้แหละ ใช่ไหมคะคือมันเกิดอะไรขึ้นในส่วนของคดีฆาตกรรมคะ ถูกต้อง
คดีฆาตกรรมเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนาห้าแปด นะคะ แล้วก็มีการทดสอบรถยนต์วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาห้าแปดกองพิสูจน์หลัก ฐาน พิสูจน์หลักฐานนะคะ ครับ มิถุนา ตุลาโอเคครับ
แล้วก็ รวบรวมหลักฐานออกหมายจับแล้วก็ไปจับบัญญินได้ที่เขาใหญ่จำได้ไหมคะค่ะครับ ค่ะ
แปดมิถุนาห้าเก้าหลังจากเสียชีวิตครบหนึ่งปีพอดีเลย หมายจับ ตำรวจรวบรวมหลักฐานใช้เวลาหนึ่งปีในการรวบรวมหลักฐาน อืม อืม
แล้วก็ขอสารพระขนงออกหมายจับ แล้วก็ไปจับได้ที่เขาใหญ่จำได้ไหมคะ ที่จับพร้อมอุรุชา
จนภายหลังมีการขยายผลเรื่องดินองค์ดินเอว่ามีบุตรด้วยกันหนึ่งคน นะคะ แล้วก็กองปราบนะคะ ส่งสำนวน ไปให้ อืม

ตอนจับเนี่ยมิถุนา จับจับมิถุนา ค่ะจับกันยา

มิถุนาแล้วก็กันยาส่งสำนวนไปที่

ปีนี้หกสิบแล้วค่ะ ธันวาปีกับกี่เดือน

ทีนี้เหลือของอายการไม่ถึงสามปีแล้ว

เราไม่เถียงกันที่ตัวเลข เราไม่เถียงกันที่ตัวเลข

คือขอขยายความเพิ่มเติม
ผมยอมรับไงยอมรับว่าช้า

ทีนี้ เรารับกันได้

หลังจากที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้

เราฟ้องเอง ที่ศาลพระโขนง ครับ
ใช้เวลาไต่สวนสองเดือน

วันหลายปากค่ะสิบกว่าปาก สิบกว่าปาก

ใช้เวลาสองเดือน
มีคำสั่งประทับรับฟ้อง ก็จนเป็นข่าวครั้งนี้

ขอหมายสารเรียกสำนวน ชุดเดียวกันเลย

บำเพ็ญกำลังจะพยายามให้เห็นว่ามันมีความชัดเจนในสำนวน
เพราะว่าการที่เธอเลือกฟ้องเองโดยไม่รออายการ

คือมันใช้คือปึ๊งเดียวกันเลย

นี่ไงทำไมศาลยังประทับรับฟ้อง

หรือชัดเจนไปกว่าที่มีอยู่ในมืออายการ

ตัวผู้ต้องหายังไม่ได้มีโอกาสแสดง

แต่ในสำนวนของชั้นอายการเนี่ยมันมีที่ผู้ต้องหาแสดงด้วย

เพราะฉะนั้นการที่สารประทับรับฟ้อง
มันก็เหมือนเทียบเคียงได้กับ
พนักงานสอบสวนเนี่ยมีความเห็นว่าควรสั่งฟ้อง
อันนี้ผมอธิบายตามหลักการนะ
อันนี้ผมสบายใจที่ได้ฟังวันนี้

คราวนี้พอสารไต่สวนมูลฟ้องแล้วสารรับฟ้องแล้ว
คือคดีมีมูลน่าเชื่อว่า
น่าเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เกี่ยวข้อง นะครับ
จากนั้นกระบวนการที่จะนัดกันต่อไป
คือกระบวนการของการพิจารณา
ทีนี้ถ้าจะดูว่าจะตัดสินเนี่ย
ต้องดูว่าใช้เวลาอีกเท่าไหร่

เพื่อจะได้ให้เทียบเคียงของอายการเอง

เอาล่ะท่านจะบอกอายการช้าหรืออายการ

นะเราคุยอย่างนี้นะ คุย ตัวบุคคล ไม่ ได้พูดถึง เรื่องระบบของมัน เข้าใจเข้าใจ เข้าใจได้ เข้าใจได้อ่า

ที่คุณบำเพ็ญบอกเนี่ยใช้เอกสาร เหมือนกันสองชุดชุดหนึ่งส่งไปที่อายการยังไม่ยังไม่ฟ้องนะคะ
แต่ว่าเธอเลือกฟ้องเองเนี่ยสารไต่สวนมูลฟ้องเรารับฟ้อง
ที่อาจารย์อธิบายว่าเป็นการไต่สวนข้างเดียวแต่คำถามคือดิฉันไม่รู้เลย
ว่าแล้วสารไม่ได้อ่านสองปึ้งนี้เหรอคะ?
คือสารก็ต้องอ่านเอกสารสิ
เฉพาะฟังเฉพาะพยานหลักฐานที่นำสืบ
พยานในคดี อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
สารก็ฟังจากตัวบุคคลเลย

เขาอ่านเหมือนกันแต่ว่าหลักของการพิจารณาเนี่ย
เขาทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย

ต้องกลับไปดูอีกว่าในสำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่
คือการเขาเรียกว่าแบบฉบับย่อสิบสองปากเหมือนแอฟแฟลก

อัยการไม่ใช่ ทำงานเหมือนศาล อืม

เพราะฉะนั้นอายการในความเข้าใจของดิฉัน

เราเข้าใจว่าอายการคือทนายของแผ่นดิน

สำนวนจนกระทั่งตัดสินว่าใครผิดหรือใครถูก

น่าเชื่อว่าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ควรส่งฟ้อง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
อายการ ว่าถ้ามันมีมูลก็ควรจะฟ้องไป
ถูก และผู้ต้องหาก็ปฏิเสธให้การใดๆขอสู้ในชั้นศาล
อายการเอาอะไรมาตัดสินที่บอกว่าฟังทั้งสอง ฝ่าย อ่า
เดี๋ยวผมบอกหลักของพวกผมเนี่ย
การพิสูจน์ความผิดเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็สอนกันมาตลอด
เราจะไม่ทดลองฟ้องใคร

เพราะฉะนั้นเวลาอายการฟ้องเนี่ยความมั่นใจต้องสูง
อย่างน้อย เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าจะพิสูจน์เขาได้
ถ้าผมฟังแค่กฎสมมุตินะมีคนมาบอกว่า
คุณจอมขวัญเนี่ยไปโพสต์ด่าเขา
และเป็นรูปจอมขวัญเป็นเฟสจอมฝัน
ผมฟ้องเลยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้
เราเขาสอนไม่ให้ทดลองฟ้องไปก่อน

ยังดีกว่าต้องฟ้องคนดีเพียงคนเดียว
นี่หลักที่พวกผมนักกฎหมายเขายึดนะครับ
แต่ผมผมไม่เถียงที่ประชาชนก็คิดว่า
มันมีมูลเราเราไม่เถียงนะเราไม่เถียงตรงนี้

พวกผมไม่อยากจะต้องให้คนที่
ไม่ชัดแจ้งต้องไปเผชิญชะตากรรม

เห็นความเศร้าโศกเสียใจของคนเยอะมาก

แต่ว่าคดีของเรานี่นะคะ

ตั้งแต่ความผิด ปกติในสำนวนมันชัดเลยอืม

เราเข้าใจว่าอายการคงไม่อยากจะฟ้องใครเล่นว่า

เพื่อนจะทำกันได้ขนาดนี้

ครั้งแรกก็ยังไม่ได้เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ค่ะ

คนที่ผู้ต้องหาถ้าไม่ได้ผิดจะโกหกทำไม

คุณบำเพ็ญบางอย่างต้องเอาไว้ใช้ใน
ไม่เป็นไร ค่ะมันอยู่ในศาลไป หมดแล้ว คือ ไต่สวน เอกสาร เอกสารมันอยู่ในสำนวนไปหมดแล้วนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกเท่าที่อ่า บอกบอก เท่าที่ อ่า ครับ ครับครับ ครับ
เวลาที่ออกจากสนามกอล์ฟ จน ถึงที่เ กิดเหตุ ใช้ระยะเวลาทางแค่สี่สิบกิโล อืมอืม อืม
คุณวิ่งยังไงตั้งสองชั่วโมง ซึ่งมันมีหลักฐานเลยว่า ไม่ได้ไปที่เกิดเหตุโดยตรง
แล้วก็พยานหลักฐานทั้งหมดบอกเลยว่าเล่นกอล์ฟด้วยกันแต่ตอนกลับบ้านสองคนกลับด้วยกันไม่มีบุคคลที่สาม ค่ะ
และพิสูจน์ได้ว่ารถยนต์ที่ขับชนเนี่ยระยะวิ่งความเร็วรถแค่ สามสิบ กิโลต่อชั่วโมง

ไม่สัมผัสกับรถชนต้นไม้

นี่หน้าไม่เป็นไรเลยแต่ไปเละอยู่ข้างหลัง

อย่างนี้มันจะไม่สะกิดใจให้อายการดูว่า
ควรส่งฟ้องให้ก็ไปสู้กันในศาล

ด้วยสัญชาตญาณของคนอะคุณจอมขวัญ

สองเครื่องโทรตามคนนู้นคนนี้โดยที่
รอกู้ภัยมาช่วย

กระทั่งภรรยาคุณชงมาถึงที่เกิดเหตุ

นี่มันคือสิ่งที่ผิดปกติทุกอย่างเลย

แต่คุณไม่มีสติที่จะปลดเข็มขัดเอง

คือเอาโอเคกำลังจะบอกว่าคือในมุมเขา

มันชัดขนาดที่ว่าเขาเลยเชื่อว่า
อายการอ่านต้องรู้สึกสิว่ามันมีน้ำหนัก

ซึ่งข้อมูลข้อเท็จจริงมันเปิดกันมาหมดแล้วล่ะ
แต่ว่าผมเองเนี่ยผมไม่ได้ลงไปดูในสำนวน
ผมจะไม่มีความเห็นเรื่องนี้นะครับเป็นบอกใบเคส
โอเคถ้าฟังอย่างนี้ผมฟังผมก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะใช่
แต่ว่าในนั้นมันจะมีอย่างอื่นอีกหรือไม่เนี่ยอันนี้
อันนี้บอกไม่ได้จริง ไม่ได้อ่านสำนวน เนื่องจากไม่ได้อ่านสำนวน
แต่ว่าเข้าใจในความรู้สึกเข้าใจแล้วมาวันนี้ก็ยินดีรับฟังไง
แต่เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวขอพักแป๊บเดียว
เพราะมีสิ่งที่จะถามอาจารย์ปรเมฆว่าถ้าผู้เสียหายเลือกที่จะฟ้องเอง
ยากกว่าไหมง่ายกว่าไหมมีผลอะไรไหม
แล้วเมื่อฟ้องเองเนี่ยนะคะแล้วสารประทับรับฟ้องไปแล้ว
แล้วที่คาราคาซังอยู่ที่อายการไปยังไงต่อ

ค่ะ สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo ตัวโต
ของคนจริง คุณผู้ชมคะคดีที่สำคัญในคดีนี้เนี่ยนะคะ

แต่จริงแล้วคดีหุ้นก็สำคัญ
เพราะจะบอกเหตุจูงใจได้

ทีนี้แม้ว่าอาจารย์ปรเมฆจะอธิบายว่า
สารไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยคือมาจากฝั่งเดียว

แม้ว่าจะอ่านเอกสารเหมือนกันกับอายการก็ตาม
ตอนนั้นที่เอาเข้าไปไต่สวนมูลฟ้อง

เอาเท่าที่บอกได้นะคะที่ไม่กระทบกับการสู้คดี
ก็เป็นขอหมายเรียกเอกสารจากที่กองปราบ
เรื่องเกี่ยวกับการพิสูจน์ความเร็วของรถ

คือเป็นความเห็นของลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ ใช่แล้วก็บาดแผล ใช่ไหมคะ
กับมีแพทย์นิติเวศ

ว่าชนลักษณะนี้แผลอย่างนี้ตายในที่เกิดเหตุได้ไหม

ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรอบที่เราพอจะรู้ตามข่าวแล้ว

แล้วมีเรื่องของการพิสูจน์เรื่องหุ้นที่เข้ามาผัวพันธ
ในการไต่สวนมูลฟ้องคดีฆาตกรรมด้วยเลยไหมคะ มีค่ะ

ความสัมพันธ์ระหว่างคุณบัญญินและผู้หญิงในข่าวเนี่ย

คือแปลว่านี่คือล้อมทุกคดีเลยถูกไหมคะ?
ต่อให้มีการแบ่งฟ้องทั้งหมดสามคดีแพ่งสามคดีอาญาก็ตาม
แต่ในการไต่สวนมูลฟ้องคดีนี้นะคือล้อมทั้งหมด

อาจารย์แบบนี้มันจะทำให้การสู้คดีง่ายหรือยากในการฟ้องเอง
คือก็ถูกครับคดีที่ไปโยงถึงมูลเหตุจูงใจ
ปกติการทำความผิดทางอาญามันต้องมีมูลเหตุจูงใจถูกไหม
แต่ประเทศไทยเราน้อยมากที่จะใช้เรื่องมูลเหตุจูงใจเป็นข้อต่อสู้

อันที่สองเนี่ยถ้าทุกคดีมันเข้าไปแล้วมันฟังประกอบกันได้มันก็เดินได้
คดีเมื่อกี้ทิ้งคำถามให้ผมไว้ว่าตอนคดีอย่างนี้มันจะยากจะง่าย

เราจะเห็นว่าคดีที่อายการไม่ได้ฟ้องแล้วเขาฟ้องเองก็มีชนะ
ขออนุญาตคุณหมอสองคนจำได้ไหมฮะ
คุณหมอมือหนึ่งทางด้านสุติสองคนหมอหนึ่งอยู่หมอหนึ่งตาย
เขาก็ฟ้องเองเราไม่ทันได้ฟ้องแต่เราไปเข้าร่วมทีหลัง
อีกเรื่องหนึ่งถ้าถอยกลับไปหลานของท่านอดีตประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ที่ปิดประตูตีแมวตายห้าศพตำรวจสิบคนที่ชะอำนะครับ
อันนั้นก็ญาติคนตายทั้งห้าคนฟ้องเอง
เรื่องนั้นไม่ใช่ว่าอายการไม่ฟ้องแต่เรื่องนั้นการชันสูตรพลิกศพไม่ถูกต้อง
เราฟ้องไม่ได้เราไม่มีอำนาจฟ้องโอเค
นี่ผมพูดไม่ได้ไปโยงว่าตำรวจทำไม่ดีไม่ใช่นะ
แต่ผมกำลังพูดให้ฟังว่าเปอร์เซ็นต์ของชาวบ้านที่ฟ้องเอง
ไม่ได้ต่างกับที่อายการฟ้องต้องเข้าใจอย่างนี้
แต่เหนื่อยกว่าไหมล่ะอาจารย์เหนื่อยกว่าอายการฟ้องไหมล่ะ มันเหนื่อยพอกันแหละเวลาฟ้องกัน
เหนื่อยพอกันแต่ทางนี้เขาจะเหนื่อย
ตอนนี้คือจริง แต่อายการมีอำนาจเรียกอำนาจสั่งอะไรไหมคะ?
นี่เขาก็เรียกมาไงจากแต่ว่าเขารวบรวม
ผมบอกคุณพี่เก่งลำดับความเก่งอันนี้ก็โอกาสดี
แล้วรู้ว่าเอกสารอยู่ที่ไหนนะคุยกับพนักงานสอบสวน
แล้วขอความร่วมมือจากพนักงานสอบสวนมันก็ไม่ได้เสียไปเสียทีเดียว
ทีนี้เอาล่ะสมมุติถ้า ฟ้องแล้วนะฟ้องแล้วต้องเข้าใจอีกว่า
สารต้นอาจจะลงโทษนะ ไม่แน่ศาลอุทธรณ์จะยก

นี่ผมกำลังจะอธิบายว่าความเห็นทางกฎหมายสุดท้ายไปจบอยู่จุดหนึ่ง

คุณคุณวันเพ็ญค่ะจากการที่ไปไต่สวนมูลฟ้องแล้วสารประทับรับฟ้อง
คดีหลักนี้เนี่ยนะคะเรามีความมั่นใจอะไรมากขึ้นไหมคะ?

คุณจอมขวัญว่าที่คุณจอมขวัญถามท่านว่า
การฟ้องเองกับย้ายฟ้องอะไรยากกว่า

เพราะถ้าอายการฟ้องเราไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้อง

แต่ถ้าญาติฟ้องเองญาติมีอะไรมาฟ้อง
ญาติต้องรอให้อัยการเนี่ยสอบเพิ่มประเด็นจนจบ
เราถึงจะขอหมายเรียกเอกสารทั้งหมด
มาเพราะเราไม่มีอะไรเราไม่ใช่พนักงานสอบสวน

แล้วก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องให้ศาลเห็นว่ามีมูลหรือไม่มีมูล
แต่ถ้าอายการฟ้องจบขั้นตอนตรงนี้ไม่ต้องใช้
แล้วในระหว่างแต่ละขั้นตอนเอาเท่าที่เล่าให้เราฟังได้นะคะ

คือเอาล่ะสามารถฟ้องเองได้แต่มันยาก
มันไม่อยากจะทำหรอกมันเหนื่อย

ได้ไหมคะคือตรงไหนบ้างที่ยาก

อย่างเช่นคดีหุ้นพอเราฟ้องไปเอง ค่ะ

รอว่าอายการสูงสุดตัดสินออกมาเป็นยังไง

พอจะนัดพร้อมสารบอกรอฟังคำสั่ง

อัยการสูงสุดสั่งออกมาหรือยัง
เราก็ยังไม่อยากจะนับเพราะไม่อยากจะเปิดประเด็น
ไม่อยากจะแบร์ไตแบร์เอกสารไปสู่ศาลก่อน
และจำเลยก็จะคัดคำให้การเราได้ถูกไหมคะ
มันก็จะกึ๊กกักกันอยู่อย่างนี้มันก็เลยไม่ไปไหน
โอ้โหนี่ นี่อย่างกับเป็นทนายเอง
ก็คืออยู่ในสภาวะที่ต้องศึกษาไง
ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะคะคุณบำเพ็ญและครอบครัวเนี่ย

ถึงแม้ว่าสารจะประทับรับฟ้องก็ตามคดีนี้

คือตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คิดว่าจะพิสูจน์ให้สารเห็นได้ว่าคนที่เราสงสัยคือคนผิดที่แท้จริงเนี่ย
คือเราขาดอะไรอยู่อีกเยอะไหมคะไม่ต้องบอกว่าขาดอะไรนะคะแต่ขาดอีกเยอะไหมคะ
คิดว่าครบ ค่ะ ครบแล้ว
ซึ่งอย่างนี้อาจารย์ค่ะถ้าคุณบำเพ็ญและครอบครัวของคุณชูวงฟ้องไปอย่างนี้เนี่ยนะ
แล้วสิ่งที่รออายการอยู่ว่าอายการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องนี่ยังไงอาจารย์

ก็เดี๋ยวเขาก็สั่งเขาสั่งยังไงก็ว่ากันไปถ้าสั่งฟ้องเขาก็ยื่นฟ้องพอยื่นฟ้องก็รวมคดี
ถ้าเขาสั่งไม่ฟ้องมันก็ไปพบตรพบตรว่าไงก็ส่งมาถ้าแย้งก็มาที่อายการสูงสุด
แต่ว่าอย่างคดีเนี่ยที่ที่ผมที่ผมอธิบายฟังว่าของของเราที่รับมาแล้วคือเรื่องของการหุ้น
เรื่องหุ้น สาม สามสี่คนเนี่ยนะซึ่ง
ผมผมชอบใจมากที่บอกว่าถ้าฟ้องเองต้องฟ้องทีละลายทีละลายแต่ถ้าของอายการมันลายเดียว
มันค้างกันไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนี้นะทั้งหมดเนี่ยมันค้างอยู่เยอะเรายอมรับว่าปัญหามันมาก
บางเรื่องก็ยังมาถึงมาถึงอายการสูงสุดแล้วยังต้องกลับไปสอบเพิ่มเติมเพื่อจะสั่งฟ้อง
คือถ้าเป็นถ้าสมมุติเอาตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมปกติเนี่ย
ก็จะเป็นคดีปลอมแปลงเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นคดีหนึ่ง
แล้วก็คดีฆาตกรรมคดีหนึ่ง
ใช่ไหมคะที่อาจารย์ปรเมฆพูดถึงคดีนี้เนี่ยคือสำนวนอยู่ในขั้นของอายการจริง

ก็คือคดีปลอมแปลงเอกสารเกี่ยวกับหุ้น
ทีนี้คดีหลักก็คือเรื่องของฆาตกรรมเนี่ยนะคะ
จนถึงตอนนี้ถ้าเรียนอ่านมาเนี่ยก็คือว่า
ยังสั่งสอบเพิ่มให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มอยู่เหรอคะ?

อายการยังไม่ได้มีคำสั่งไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ

ฉันควรตั้งคำถามว่าอะไรจะนานหรืออะไร

อันนี้ไม่ได้ทราบผมไม่ได้ตามคดี

ที่เตรียมมาเนี่ยว่าถ้าถามก็คือบอกได้เฉพาะคดีหุ้น

ผมก็ตอบไม่ได้ต้องต้องดูว่า

เขาจะสั่งเมื่อไหร่ คือถ้าเราลองย้อนกลับไป

การทำหน้าที่ของอายการ
ตั้งแต่คราวก่อนที่อาจารย์ปรเมฆก็มา

ถึงจะสั่งมีอำนาจสั่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตถามแบบนี้นะคะ

ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ไหมว่าเริ่ม
ไม่ใช่เริ่มยังคง

ก็คิดว่าเอกสารชุดเดียวกัน

อัยการสั่งไม่ฟ้องส่งกลับไปที่ผบตร.

ตอนนี้ก็คิดว่าถึงอายการสูงสุด

จริงคนที่เป็นโจทย์เนี่ยคือภรรยาของคุณชูวงแล้วก็ลูกถูกไหมคะ

กำลังจะบอกว่าเราจะเห็นว่าสายไฟเนี่ยคือ
คุณบำเพ็ญคนเดียวเลยที่ออกมาซะเป็นส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ต้องได้ขึ้นศาลด้วยไหม?

คือลักษณะการพูดแบบนี้จะได้ขึ้นศาลถูกไหม
เป็นผู้รับมอบอำนาจ อธิบายคือ
คือพยานอะไรก็ได้ที่พิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์

ก็จะเป็นประโยชน์เวลาเบิกความคนแรกเนี่ย

คุณวันเพ็ญเนี่ยมันเหมือนคนเปิดคดีไง
เปิดคดีว่าลำดับเหตุการณ์เป็นอย่างไร
แล้วพยานเล็กก็มาเป็นจิ๊กซอที่ประกอบในภาพใหญ่
เขาสู้คดีอย่างนี้อ่านออกเลยว่าเป็นอย่างนี้

เพราะว่าบางส่วนก็ต้องไปปล่อยกันในศาล

แต่ทีนี้สิ่งที่เราจะได้ในช่วงหน้า
ช่วงสุดท้ายของรายการก็คือว่า

ต่อหน้าคุณวันเพ็ญถ้าไม่มีตังค์
ถ้าไม่มีทรัพย์สินที่จะจ้างทนายตามเอกสาร
ลางานมาไปตามหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
นี่แบบแรกจะมาถึงวันนี้ไหม
สอง ผ่านอะไรอีกหลายอย่างที่อาจจะออกทีวีไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะทางสังคมแบบนี้

ถ้าเรื่องไม่ได้ใหญ่และตัวละครในข่าวไม่ได้เป็นที่สนใจขนาดนี้
จะมาถึงจุดที่จะต้องฟ้องเองได้หรือ
แล้วต่อให้สารประทับรับฟ้องกว่าจะไปจบคดีเนี่ย
ตาสีตาสาค่ะจะเป็นแบบไหนสักครู่ค่ะ
สนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส คุณผู้ชมย้ำให้นิดนึงนะคะ คือวันนี้ที่อาจารย์ปรเมศมาเนี่ย
ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามารับแทนนะคะ
แต่ว่าขอคำอธิบายหน่อยในแง่ของคนทำงานในฝ้าของอายการนะอาจารย์

คือถ้าชาวบ้านสงสัยอายการต้องตอบ
แต่เพียงแต่ผมจะตอบในหลักการ
ผมผมไม่ได้ตอบคือคนทำสำนวนเขาก็คงไม่มาตอบ
เพราะว่ามันจะเกิดการวิวาทะกันมากขึ้น
คุณวันเพ็ญค่ะสิ่งที่ตั้งข้อสงสัยจากการที่พยายามดิ้นรนเอง
มาจนถึงกระทั่งสารประทับรับฟ้องในคดีที่เราฟ้องเองเนี่ยนะคะ
ตั้งข้อสงสัยไปตรงตรงไหนเป็นหลัก
เอกสารเยอะหรือว่าคู่ความค่อนข้างมีตัวตน
ดิฉันใช้คำว่ามีตัวตนเนอะ
แล้วก็เป็นคดีที่จับหรือยังไงคะคือเราตั้งข้อสังเกตจากอะไรคะ เท่าที่บอกได้

ก็คือรู้ว่าที่ตัวเองวิ่งคดีมาด้วยความยากลำบากในการหาความยุติธรรมเนี่ย
ถ้าคิดว่าผู้ต้องหาไม่ใช่คนที่มีเป็นอดีตตำรวจ

มันมีความ เสี่ยงอะไรบ้างไหมคะที่เราผ่านมา

เยอะค่ะแต่ก็คงจะพูดออกรายการไม่ได้
ยิ่งคดียิ่งช้าเราก็ไม่ค่อยปลอดภัย
ซึ่งเราเคยไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันในความเสี่ยงต่าง

อาจารย์เอาจริงนะในฐานะครูกฎหมายนะคะ
คือการที่แบบคนจะมาถึงจุดที่ต้องฟ้องเองเนี่ย
อาจารย์มันแปลว่ามันต้องถึงสุดแล้วนะ
คือเอาล่ะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่
มันถึงสุดแล้วแต่มันยังไม่สุดเท่ากับยังต้องต่อไปอีกนะอาจารย์
กว่าจะจบทุกศาลใช่ไหม อาจารย์โทษนะคะถ้าไม่มี จนกว่าจะจบ
ตังค์แบบนี้เอาตรงขอโทษนะคะถ้าไม่มีเงินมีทองแบบนี้
อาจารย์มันเหนื่อยนะ
เพราะฉะนั้นการที่แบบเปิดโอกาสว่าให้ฟ้องเองได้ไม่ได้แปลว่าความยุติธรรมเปิดเบิกบานไม่ใช่นะ
มันแล้วแต่คดีนะ บางคดีเนี่ยเรามีทนายอาสาที่ช่วยอยู่ของสภาทนายของเนติบัณฑิต
เราก็ทำแต่ว่าไอ้คดีที่ซับซ้อนหรือยุ่งยากขนาดนี้

อย่างของสภาธนายเขาเคยทำคดีที่ตึกถล่มที่นครราชสีมาอันนั้นก็หาความเป็นธรรมได้
ส่วนตัวผู้ต้องสงสัยก็ไม่ใช่เด็กเมื่อวานซืนเหมือนกัน ไม่ใช่ธรรมดา
อาจารย์ในส่วนของคดีนี้นะคะถ้าเอาแบบ ถามแบบเป็นคนนอกค่ะคือเราจะมองได้ว่าคดีนี้มันไม่น่ายาก
แง่ของการรวบรวมหลักฐานแล้วไปขั้นต่อขั้นแต่พิสูจน์กันอีกเรื่องนะ
คือมันไม่น่ายากเพราะมันมีความชัดแม้กระทั่งออกมาในข่าวมันมีความชัดอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ
เพราะฉะนั้นการที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการอย่างเป็นทางการสักทีเนี่ยมันมันสงสัยที่ต้นต้นทางเนี่ยแหละมันไม่ได้สงสัยที่ตัวบุคคลตัวละครนะ
เรื่องนี้ไม่ใช่บอกว่าไม่ยากยาก

ยากถึงขนาดมีการจำลองบทบาทสมมุติในเรื่องของรถ
ถ้าเป็นคดีธรรมดาเราถามว่าจะมีคนทำไหมแบบนี้
ไม่มีแต่ไอ้ที่แสดงบทบาทสมมุติมันก็ยิ่งทำให้ ดู ดู ไม่น่ายากนี่ไง นี่ไงนี่ นี่ไง
ก็ทางนี้เอาไปใช้ไง
ที่ผมบอกไง ที่บอกว่าสอบเพิ่มเติมพยานหลักฐานมันมามามาแล้วได้มาเรื่อยๆก็นำไปใช้
แต่ถามว่าถ้าไม่มีการทำแบบนี้เนี่ย การพิสูจน์ยิ่งยากมาก
สมมุติถ้าเรื่องนี้ไม่มีการพิสูจน์ลองทดลองขับรถอย่างที่พี่เขาว่าเนี่ยนะ

ไม่ก็ ทดลองแล้ว มันก็ยิ่งชัดหรือเปล่า ยังไงคะ ทีนี้เขากำลังก็ก็

อธิบายความยากถ้าไม่ทำอย่างนี้ มันก็ไม่เห็นอย่างนั้น ถูกไหม
นี่ถ้าถามว่าไปฟ้องเองเนี่ยถ้าไม่มีกระบวนการพวกนี้มา
ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เราก็ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมที่พนักงานสอบสวนก็ดี
หรือบางตอนที่พี่ก็บอกว่าอายการสั่งสอบเพิ่มเติมแล้วใช้พยานหลักฐาน
อันนี้คือจะว่าพวกผมไม่ช่วยมันเลยมันก็ไม่ได้

ไม่ใช่คือสิ่งที่เราได้ทำไปเราพยายามสร้างความชัดเจน
ซึ่งในการสร้างความชัดเจน เราเองอาจจะมองว่ายังไม่ชัด
แต่คนที่เกี่ยวข้องบอกชัดก็นำไปใช้ประโยชน์
คราวที่แล้วผมบอกไงว่าถ้าอายการไม่ฟ้องพี่ก็ฟ้องเสียแล้วฟ้องเสร็จแล้วไม่พอนะ
เรียกสำนวนการสอบสวนจากอายการก็ได้
เราไม่เคยปิดปิดประตูตรงนี้ไงแต่
แต่ว่าวันนี้ก็แนะนำแนะนำว่าจะทำเท่าที่สามารถแนะนำได้ให้เกิดความสบายใจ

คดีนี้ ถ้าอาจารย์ทำอะ เร็วกว่านี้ไหม ถ้าฟัง

อะไรมันจะยากตรงไหน

จะแยกตรงไหนถ้าอาจารย์เป็นคนทำสำนวน
ดูจากคนนอกมันน่าจะยากตรงไหน

ผมมีสำนวนที่เป็นรังแบบนี้ก็มี

ถ้าข้อเท็จจริงมันสมูทไม่มีขัดแย้ง

แต่ถ้าว่ามันมีข้อขัดแย้งมาก

เป็นผมผมก็น่าจะทำให้เร็วกว่านี้
ถ้าทำเรื่องเดียวนะถ้าทำเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ อะแหม แหมแหม มันต้องกัก วันหนึ่งมันมีเรื่องเดียว
หลังจากที่มาถึงจุดนี้แล้วทางครอบครัวคุยกันหรือว่าวางแผนอะไรกันต่อ
เพราะว่าเอาตรงนะคะคือมันไม่ได้แปลว่าเรา
ปลอดโปร่งไม่ใช่ มันต้องหนัก กว่านี้ ขึ้นเรื่อยๆเพราะต้องสู้กันของจริงละใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืมยังหรอกยังยัง

ก็มีทีมทนายที่ดูแลอยู่หลายหลายท่านอยู่ค่ะ
คิดว่าทั้งหมดไม่ได้ต้องการ หลักฐานหรือเพิ่มพยานใดๆแล้วใส่หมดแล้ว
ก็ยังมีบางส่วนที่เรายังไม่ได้เปิดในชั้นไต่สวน เราก็ต้องเก็บ เอาไว้ตอน สืบพยาน อืม อืมอืม
อ๋อเหรอคะเขามีต้องแบ่งอย่างนี้ด้วยใช่ไหม คืออย่างที่บอก
ที่ยังบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ามันมีมูลแต่พิสูจน์จริงมันจะละเอียดกว่านี้
ไต่สวนน้ำมันสิบสองปากสืบจริงนะอาจจะมากกว่านี้
ไม่ได้ต้องการหลักฐานอะไรหรือว่ารอหลักฐานใดแล้วเพื่อใช้ทุกอย่างมีครบหมดแล้ว

มีครบหมดแล้วแล้วตอนนี้ทางครอบครัวพร้อมที่จะขึ้นศาลทุกคนแล้วหรือยังคะ
อยากขึ้นให้เร็วที่สุด อยากให้คดี คือความยุติธรรมความสูญเสียของเราต้องเข้าใจว่าครอบครัวเราสูญเสียเนี่ย
เรารู้สึกว่า ผู้ต้องหาลอยนวลอยู่ในสังคมเนี่ย โดยที่ครอบครัว เราเสียคนไปหนึ่งคน
ส่วนอีกคนนึงยังเฮฮาปาร์ตี้อยู่เนี่ยคุณจอมขวัญคิดยังไง?
ทางครอบครัวได้ประเมินร่วมกันแล้วใช่ไหมคะว่าในระหว่างนี้เนี่ยคือเราไม่สามารถจะบอกได้ด้วยซ้ำว่ามาครึ่งทาง
แต่สิ่งหนึ่งไงก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมคืนมาให้ได้ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน
มีไหมคะที่เหมือนกับคุยกันว่าเราเอา สักแค่ไหนพอเพราะว่าอย่างที่บอกคืออย่างที่เราทราบ

ถ้าเราถือว่า น้องชายตายด้วย สิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่คิดว่ามีเพื่อนมีเพื่อนรัก
แต่คนที่มาคบเขากลับมองเขาเป็นเหยื่อ โดยที่ก็น่าเสียใจ
แล้วก็ถ้าเราปล่อยให้คนอย่างนี้อยู่ในสังคมต่อไป แล้วยังไงคะ
ทำคนตายคนนึงแล้วไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยเหรอคะ?
ตั้งแต่คุณบำเพ็ญลุกขึ้นมาทำคดีนี้เป็นหลักให้กับครอบครัวนี้
ชีวิตใช้ชีวิตเปลี่ยนไปพอสมควรเท่าที่เราทราบ

แล้วก็หลังจากนี้พอขึ้นสารกันจริงแล้วเนี่ยคือได้ประเมินแล้วว่า
มันก็ต้องมีการใช้ชีวิตวิถีชีวิตแต่ละวันเปลี่ยนไปเหมือนกัน
สำหรับทุกคน ซึ่งพร้อมที่จะรับแล้วเผื่อใจเอาไว้
และก็ไม่ว่าถึงสุดท้ายแล้วจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือไม่

ก็ขอให้กระบวนการยุติธรรมสู่ในชั้นศาลเรายังเชื่อมั่นค่ะ
ว่าเราจะได้ความยุติธรรมกลับมา
วันนี้หมดเวลาของรายการแต่ว่าทุกขั้นตอนของข่าวนี้เราขอตามไปด้วย

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆมารับหน้าเสือแทนหลายคดีแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวัน เพ็ญค่ะขอบคุณ ค่ะ ยินดีครับยินดี ครับสวัสดี ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้คดีใหญ่นะคะ
แล้วก็ตามกันมายาวแล้วก็อาจจะต้องบอกไว้ว่าอาจจะต้องตามกันอีกยาวพอสมควร
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าวิธีการสู้มี
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่พร้อมสำหรับทุกคนที่จะใช้วิธีนี้นะคะ
เราจึงตั้งคำถามขึ้นมากับหลายมุมของคดีนี้
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะพรุ่งนี้มาวันศุกร์หกโมงสี่สิบค่ะคุณผู้ชม
วันนี้สวัสดีค่ะ